ตามเพิ่มเติมกันหน่อยนะฮะกรณีที่สามีของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
เขามาขอความช่วยเหลือผ่านทางทีมข่าวไทยรัฐทีวี ค่ะ
ให้ประสานไปยังหมอปลามือปราบสัมภเวษีบอกว่าภรรยาเนี่ย
หลงเชื่อเจ้าสำนักแห่งหนึ่งที่โคราช อืม อ่าศูนย์เงินไปเนี่ย
ห้าล้านได้ค่ะนะก็ประมาณว่าพอเจ็บป่วยไปรักษากับเขา
เขาบอกว่าโอ้นี่เป็นพี่น้องกันนะตั้งแต่ชาติที่แล้ว
แล้วคุณเนี่ยมีเคราะห์มีกรรม จับเงินไม่ได้ถือเงินไม่ได้
เอาที่ดินไปขายมาซะรักส่งรักษาอะไรก็ว่าไป
สุดท้ายขายเงินได้มาขายที่ดินได้มาเงินเนี่ย
สี่ล้านเกือบห้าล้าน ฝากเจ้าสำนักไว้หมด นี่ฮะ
คือเมื่อวานเนี้ยหมอปลาไปกับสื่อมวลชนไปที่สำนักแห่งนี้
หญิงสาวที่เป็นเจ้าสำนักเธอยืนยันว่าเธอไม่ได้เป็นร่างทรง
ค่ะไม่ได้หลอกด้วยนะรักษาให้หายป่วย
เขาเอาเงินมาฝากเองนี่ฮะกว่าจะเข้าได้ก็นานอยู่เหมือนกัน
แล้วก็พาภรรยากับลูกสาวของสามีที่เขามาร้องเนี่ย
พาไปรักษาเรียบร้อยไปโรงพยาบาลเรียบร้อย
วันนี้หมอปลามือปราบสัมภเวษีไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
นี่เป็นภาพเมื่อวานที่เขาสามารถพาลูกกับเมียเนี่ยออกมาได้
ส่วนวันนี้ไปอีกครั้งนี่คือคุณพันธ์นะฮะ
สามีของภรรยากับลูกสาวที่เขาพาออกมาได้แล้ว
แต่วันนี้ไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปทวงเงินนะ
มีฝ่ายปกครองไปด้วยนะครับ ฝ่ายปกครองที่ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ
สำนักแห่งนี้อยู่ที่สำนัก ในตำบลหัวทะเลนะฮะสำนักบุญนำพาด้วยบารมี
คือคุณพันธ์เนี่ยบอกว่าเงินที่ภรรยาฝากเอาไว้กับเจ้าสำนัก
ผู้หญิงคนนี้ คือสี่ล้านสามแสนบาท อ่า ค่ะ
เมื่อวานคุยกับภรรยาที่เขาให้ข้อมูลก็คือ ฝากในบัญชีของเจ้าสำนักสี่ล้านหนึ่งอีกสองแสน เป็นเงินสด
ฝากไว้ที่เจ้าสำนัก ขายที่ได้ห้าล้าน เหลือสี่ล้านสามเพราะเจ็ดแสนเป็นค่าในหน้า
เขาต้องการเงินคืนลูกกับเมียเขาได้คืนมาแล้วแต่เขาต้องการเงินคืน
แต่วันนี้ไปถึงเนี่ยคนดูแลสำนักไม่ให้เข้าไปข้างในนะครับบอกว่าเจ้าสำนักที่ชื่อว่าอับสรเนี่ยไปทำธุระต่างจังหวัด
หมอปลาก็บอกว่าอ่างั้นไม่เป็นไร ทีนี้เงินของเขาอะเงินของคุณประคองเนี่ยภรรยาของคุณพันธ์ที่เขาฝากเอาไว้เนี่ยจะเอายังไง นะเนี่ย
มีญาติเขามาด้วยนะ มีฝ่ายปกครองมาด้วยมีเจ้าหน้าที่มาด้วย
คนดูแลสำนัก บอกว่าคือไม่ตอบคำถามสื่อนะไม่ได้ตอบคำถามอะไรสื่อมวลชนบอกใครอยากรู้อะไรยังไงเนี่ย
จะไปว่ากันในชั้นศาลอะไรก็เดี๋ยวเขาไปว่ากันแต่เอาเป็นว่าไอ้สี่ล้านสามที่
ประคองเขาเอามาฝากเจ้าสำนักเอาไว้เนี่ยขอยืนยันว่าโอนคืนหมดแล้ว
วันนี้เจ้าสำนักไม่อยู่นะแต่คนดูแลสำนักบอกว่าโอนคืนหมดแล้ว ถ้าไม่เชื่อนี่เธอบอกมีสมุดบัญชีธนาคารเอามายืนยัน
เห็นไหม โอนคืนชื่อนางประคองสี่ล้านหนึ่งแสนบาท ที่ว่าฝากในบัญชีของเจ้าสำนักเอาไว้เนี่ย
โอนกลับไปเป็นชื่อบัญชีของนางประคองหมดแล้ว เจ้าหน้าที่ท่านก็ช่วยตรวจสอบให้ ใช่ค่ะ
คำถามคือแล้วอีกสองแสนที่เป็นเงินสดอะ เขาจะขอคืนด้วย แต่คนดูแลสำนักบอกไม่คืนฮะ
ถามว่าทำไมไม่คืนอะ มันคือค่าทำพิธีช่วงที่นางประคองเนี่ยเขามาอยู่ที่สำนัก
ตอนที่มาอยู่ที่นี่ พอถามว่าฆ่าอะไรพิธีอะไร คนดูแลสำนักบอกว่าบอกไม่ได้
ถ้าอยากรู้ไปฟ้องร้องไปแจ้งความตำรวจเอา
ไปไหน ดิฉันไม่ขออธิบายเราคุยกันในศาล ได้ได้โอเค
เดี๋ยวให้สามีไปแจ้งความเขายักยอกเงินไปสองไปสองแสนนะ
แล้วแต่คุณเลยค่ะหมอปลา
เก่งเหลือเกินว่าอยากจะเจอพอถึงเวลามาไม่เจอ
เนี่ย เจอดิฉันก่อนนี่แหละค่ะ มันไม่มีบารมีไม่เกิด

มาไม่ได้เขาอยู่ในบ้านพี่ เขาอยู่ในบ้านอยู่แล้ว เห็นอยู่แหละ
เขาอยู่ในบ้าน เขาอยู่ในบ้าน
โอ้ยทำไมตาย

เห็นไงเขาไม่มีคนเห็นว่าเขาอยู่ในบ้าน

ไม่ใช่ยายทวดเป็นคนแก่

ตาทิพย์ดิ สุดยอด ก็ต้องสุดยอดนะด้วยพวก
นะฮะใครไม่รู้ ดูเลย อื้อหือ

นึกว่าดูร้องข้ามกำแพงอยู่

คือเธอบอกมารไม่มีบารมีไม่เกิด

เถียงกันไฟแลบเลยกับหมอปลานะฮะ
เอาเป็นว่าในส่วนของคุณพันธุ์เนี่ย

ได้ภรรยากับลูกสาววัยสิบสองขวบ

พาไปหาคุณหมอดูแลกันเรียบร้อย
ได้เงินจากการขายที่ดินของภรรยา

เหลือสองแสนบาทที่เป็นเงินสด

ขอบคุณสื่อมวลชนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะครับ
บอกว่าตอนนี้เหลือเงินสองแสนเนี่ยถ้าไม่ยอมคืนนะ จะไปแจ้งความดำเนินคดีฐานยักยอกทรัพย์นะ
ฮะ ตอนนี้ก็เบาใจมากเลยครับได้เงินมาคืนแล้วก็ถือว่าดีไป ขั้นหนึ่ง แล้วเรื่องลูกครับลูกลูกจะเอาไงต่อไปครับ ลูกต้องก็ต้องไปกับผมครับ อยู่ที่บ้านครับ เอากลับไปอยู่ที่บ้าน อ่าแล้วภรรยาพี่ที่ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับ อันนี้
ต้องรอดูหมอเขา รอผลก่อนครับว่าจะ
เราต้องเอาตัวของภรรยาเขาเนี่ยและลูกเขาเนี่ยไปปรับความคิดใหม่
เพราะถ้าขืนอยู่แบบนี้ต่อไปผมคิดว่า เดี๋ยวเขาไปเชื่อสำนักอื่นอีกล่ะ แล้ว
และอยากจะบอกถึงไอ้พวกผู้ประกาศตนว่าอ้างเป็นวิเศษวิโสนะสามารถสื่อสารกับพ่อปู่
เป็นปืนถูกต้องตามกฎหมายฝากไว้กับเจ้าสำนักด้วย
ฝ่ายปกครองก็เลยขอเข้าไปตรวจค้นอาวุธปืนในสำนักนะฮะทีนี้
ทางสำนักจะไม่ให้เข้าเนี่ยไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอาวุธปืนนะครับ
คือไปเจอจริงนะฮะยึดปืนไปได้กระบอกหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวจะไปตรวจสอบนะถ้าเป็นของคุณประคองเขาจริง
เจ้าหน้าที่ก็จะไปเก็บรักษาไว้ก่อนจนกว่าจะเข้าไปบำบัดรักษาอาการต่าง
จนพร้อมสมบูรณ์เรียบร้อยถึงจะคืนให้นะฮะ
แล้วก็จะประสานทางสำนักพุทธของจังหวัดนครราชศรีมาให้มาตรวจสอบสำนักแห่งนี้ด้วยนะครับ
วันนี้ยังมีผู้เสียหายอีกสามคนนะครับที่มาหาหมอปลา นะ
เขาบอกว่าเขาก็เดือดร้อนคล้ายกันนะอย่างคนนึงเนี่ยบอกว่าถูกเจ้าสำนักยืมเงินไปนะ
คือสามคนนี้บางคนก็สามแสนบางคนเนี่ยล้านหนึ่งก็มี
อย่างคนนึงเนี่ย บอกว่าเป็นเครือญาติกับเจ้าสำนักด้วย
เคยเอาบ้านเนี่ยไปจำนองเพื่อเอาเงินมาให้เจ้าสำนักนะ
ตอนนั้นเขาอ้างว่าต้องสู้คดีช่อโกงต้องใช้เงิน
ก็เอาบ้านไปจำนองให้ไปห้าแสนกว่าบาท
แต่ไม่ได้เงินคืนบ้านเกือบจะถูกยึด
ต้องไปขายที่นาเป็นสิบไร่เพื่อหาเงินเนี่ยมาถ่ายบ้านคืน
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนอะไรเขาถึงมาให้ให้ให้ให้พ่อเราหาตังหาเงินให้อะ เรื่องรถ ตั้งแต่แรกเลยก็
มายืมมายืมมายืมมายืมไปเรื่อยเรื่อยเลยค่ะ กระทั่งตอนติดคุกแล้วก็ ใช่ติดคุกนี่แหละหนักใช่หนัก คือเห็นว่ายืมเงินทั่วหมู่บ้านเลย

ใช่ทีนี้เขาก็มาทวงพ่อก็ต้องเอาที่นานี่แหละสิบสามไร่นี่แหละ
ที่ขายได้เอาเงินไปให้เขาทั้งหมดเลยที่ยืมมา

ใช่มันต้องเป็นล้าน อ่า
นี่นะฮะเดี๋ยวก็ต้องดูว่าจะได้คืนกันหรือไม่อย่างไร

หลักฐานในการให้ยืมแบบไหนกันบ้างหรือเปล่านะครับ
ส่วนอาการของนางประคองนะครับเมื่อวานนี้
หลังจากที่รับตัวออกมาเนี่ยก็ไปที่โรงพยาบาลจิตเวชนครราชศรีมาราชนครินทร์นะครับ
ทางแพทย์บอกว่าตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นนะ
ผลตรวจสุขภาพจิตจะออก สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ
ถ้าอาการดีขึ้นก็คงได้ออกจากโรงพยาบาล
ซึ่งทางสามีบอกว่าถ้าออกจากโรงพยาบาลได้เนี่ย
ก็อาจจะพาลูกกับเมียเนี่ยไปฝากไว้บ้านหมอปลาที่เพชรบุรีสักพักหนึ่งก่อน